ขยับต่อมาที่หน้าจอทีวีครับเรื่องราวเกี่ยวเนื่องคือ
เป็นเรื่องราวดราม่าข้ามคืนแต่ต้องสะอื้นไปอีกห้าวัน
ก็คือที่ลุงตู่สั่งให้ทหารไปปลูกผักชี
แก้ปัญหาสถานการณ์ผักชีราคาแพง สี่ร้อย บาทต่อกิโลกรัม
เรื่องนี้ร้อนขนาดไหนฮะร้อนคือเมื่อวานเนี่ย
มีคนพยายามตั้งคำถามกับลุงตู่ว่าในขณะที่
ราคาผักชีแพงราคาผักชีแพงและราคาข้าวดิ่ง
ลุงตู่ไม่ไหวติงไม่ตอบคำถามแต่ประการใดเลยฮะ
ลุงตู่ท่านนายกประยุทธ์จันโอชาเมื่อวานนี้มีภารกิจ
ผักแพงข้าวดิ่งท่านก็นิ่งและโบกไม้โบกมือเดินหายไป
แต่ไม่ได้หนีไปไหนนะไปทำภารกิจของนายกรัฐมนตรี
ยังแพงอยู่ไหมล่ะใช้คำว่าโคตรนำหน้าก็แล้วกัน
ยังแพงอยู่แพงมากโลละสี่ร้อยเห็นจะได้ครับ
คือไม่มีใครเขาอย่างนี้คือไม่มีใครเข้าใจลุงตู่เท่ากับท่านโคศกอีกแล้ว
เหมือนกับว่าไม่เข้าใจที่นายกสั่งทหารไปปลูกผักเนี่ย
นี่คือเจตนารมณ์อันดีงามของนายกรัฐมนตรี
ในการที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์ของชาวบ้าน
อะไรแพงช่วยปลูกอันนั้นมันจะได้มาแทรกซึมอะไรการตลาด
แทรกแซงกันตลาดกลไกตลาด

ประชาชนจะได้กินผักชีจากค่ายทหารเหรอฮะ
แน่นอนเพราะตอนนี้หลังจากที่ลุงตู่ได้มีการกำชับไป
ค่ายทหารเขาก็ขานรับค่ายอย่างค่ายวัชิระปาการจังหวัดตาก
พื้นที่ทหารเขาเยอะอยู่แล้วเขาก็มีการปลูกพงปลูกผัก
เดิมทีก็ปลูกอยู่แล้วแต่ปลูกเพื่อทำโรงครัวทหาร
แต่คราวนี้หลังจากที่ลุงตู่มอบหมายนโยบายไป
ทหารจัดใหม่เลยฮะปลูกเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะไปขายให้กับชาวบ้าน
ขายในราคาถูกเฮ้ยเราอยู่กรุงเทพ
อยากกินผักของค่ายทหารที่จังหวัดตากฝันไปเถอะ
เขาก็ต้องขายให้กับในพื้นที่ไง ใช่ค่ะ
ออกมาไกลเดี๋ยวราคามันจะแพงเข้าไปใหญ่นะฮะ
นี่ค่ายทหารเขาจัดการไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ส่วนชาวบ้านชาวบ้านอย่างที่จังหวัดชายนาฏ
ชาวบ้านเขาไม่ค่อยสบายใจกับความเคลื่อนไหวแบบนี้
เพราะราคาผักยังค่อนข้างแพงอยู่
เอาอย่างร้านอาหารชื่อว่าครัวลงพุง
ครัวลงพุงตอนนี้ต้องยืนกรานว่ายังไม่มีการขึ้นราคาค่าอาหาร
แม้ราคาผักหลายชนิดเนี่ยจะพุ่งขึ้นไปแล้ว
ผักชีแพงไปแล้วปลูกผักในค่ายทหารแล้ว
ชาวบ้านเขาบอกว่ามันไม่ถูกที่

แต่ราคาเนี่ยลงเรียบร้อยแล้ว สี่ร้อย บาทเมื่อสักต้นสัปดาห์ก่อน
กลางสัปดาห์เหลือสองร้อยห้าสิบบาท
แล้วตอนนี้เนี่ยกลางสัปดาห์เหลือสามร้อยห้าสิบบาท

มันเป็นไปตามกลไกตลาด
แต่อยากจะประกาศให้ทราบว่านโยบายแบบนี้
ที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยที่ลุงตู่ทำเนี่ย

แล้วมันเกาไม่ถูกที่คัน
แก้ปัญหาไม่ตรงจุดฟังจากชาวบ้านฮะ
มันจะแพงทุกปี แต่มันปีเนี้ยมันตกเยอะ ฝนมันตกเยอะมาก มันเกินเกินความจริงไป มันก็เลยเน่าหมด ซื้อมาเน่ากลางทางเลย นี่ขาดทุนทุกวันเนี่ย อืม มันเป็นปัญหาจากเรื่องของอากาศ
ฝนตกน้ำท่วม ฝนตกน้ำท่วม แปรปรวน

คือตอนนี้สภาพอากาศคือเริ่มนิ่งแล้ว

ก็จะโตเข้าสู่การตลาดตามปกติแล้วกลไกตลาดจะไม่มี
ปัญหาอีกต่อไป จาก สี่ร้อย เหลือ สามร้อยห้าสิบ จาก สามร้อยห้าสิบ เหลือ สองร้อยห้าสิบ แล้วเข้า ใช่

ยังมีราคาแพงอยู่ในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะ